ทุกผู้ชมครับที่สกลนครเนี่ยมันมีเหตุการณ์พี่ชายเนี่ย
ทำร้ายน้องชายจนเสียชีวิตนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าน้องชายเนี่ยเมาอลวาด
ทำลายข้าวของจะไปทำร้ายพ่อด้วยนะ
ก็ทนไม่ไหวจริงต้องป้องกันตัวด้วยดูแลพ่อด้วย
ใช้ มาใช้มีดเนี่ยนะฮะกระหน่ำฟันเข้าไปนะครับ
น้องเนี่ยเสียชีวิตอืมนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สกลนครนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวรวุฒิชื่อเล่นชื่อแหลมอายุสามสิบปี
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุใช้มีดฟันเข้าไปเนี่ยคือนายทวีวุฒิชื่อเล่นชื่อกล่ำ
อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นพี่ชายแท้ๆของนายวรวุฒินะครับ
ทวีวุฒินี่เป็นพี่ชายวรวุฒินี่น้องชายทวีวุฒิใช้มีดเนี่ยฟันน้องชายไปหลายแผล
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่หมู่สิบเจ็ดตำบลสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่คือมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
มีดอิโต้ นายทวีวุฒิเนี่ยรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนก็นั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
แล้วก็อยู่ที่ข้างข้างศพน้องชายนะเมื่อคืนนี้ครับ
ตอนเกิดเหตุกู้ภัยก็ไปตำรวจก็ไปส่วนนี้เป็นสภาพศพนะฮะ
สภาพที่เกิดเหตุต่างต่างตำรวจเนี่ยบอกว่า
นายทวีวุฒิให้การอ้างว่าน้องชายเนี่ยเมาเหล้า
แล้วอารวาสทำลายข้าวของภายในบ้าน
แล้วจะไปทำร้ายพ่อด้วยตัวเขาก็ทนไม่ไหว
เขาก็เลยต้องเนี่ยแหละหยิบมีดมาเนี่ย
เพื่อป้องกันตัวป้องกันพ่อนะแล้วก็ระงับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
สพสว่างแดนดินก็คุมตัวนายทวีวุฒิไปดำเนินคดี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับ พ่อของผู้ตาย แล้วก็ผู้ต้องหา
นี่ฮะชื่อว่านายสุรัตน์อายุหกสิบสองปี
นี่ลุงสุรัตน์แกก็พาเข้าไปดูในบ้านนะครับ
ร่องรอยต่างเนี่ย ว่ามีความเสียหายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ลูกชายคนหนึ่งก็ตายไปอีกคนนึงก็ต้องถูกดำเนินคดีไป
จะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไรก็ต้องสืบสวนกันตามขั้นตอน
ลุงสุรัตน์ที่เป็นพ่อนะฮะ

บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น

แหลมเนี่ยชื่อเล่นของวรวุฒิผู้ตายนะครับ
แหลมไปซื้อเหล้ามาดื่มแล้วก็เกิดอาการเมาคลั่งอารวาส
ค้อนทุบทำลายข้าวของในบ้านเนี่ย
ทุบตู้กระจกจนแตกด้วยประตูหลังบ้านก็พัง
ตัวลุงสุรัตน์แกก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจ
เพื่อให้มานำตัวลูกชายเนี่ยไปสงบสติอารมณ์
พอลูกชายรู้ว่าพ่อเนี่ยโทรไปแจ้งตำรวจ
ลุงสุรัตน์แกบอกว่าวรวุฒิเนี่ยเดินตรงเข้ามาเลย
จะมาทำร้ายแกด้วย แล้วก็ชี้หน้านะ
ตอนนั้นลุงสุรัตนแกชี้หน้าลูกชายบอกว่าเข้ามาสิ
ตอนนั้นลูกชายก็ไม่กล้าเข้ามาแต่เดินไปถือค้อนไปหาค้อน นะ
หยิบค้อนแล้วเดินไปหาฝ่ายของพี่ชายคือทวีวุฒิ
ทำท่าเหมือนจะไปตีทวีวุฒิตอนนั้นลูกชายคนเล็กเนี่ยกำลังเมาเหล้าด้วยนะ
ซึ่งพี่ชายเนี่ยเขากำลังนั่งเหล่าไม้ไผ่อยู่
เพื่อจะทำคันเบ็ดนะซึ่งอยู่แถวข้างบ้าน
กำลังเหลาไม้ไผ่ก็มีมีดอยู่ในมือทีนี้พอฝ่ายน้องชายเดินเข้าไปหาเนี่ย
ฝ่ายพี่ชายก็เลยต้องป้องกันตัวก็เลยใช้มีดอิโต้ที่อยู่ในมือเนี่ย
ฟันใส่เข้าไปหลายครั้ง คือตัวของลุงสุรัตน์แกบอกว่า
แกกับ ภรรยาเนี่ยก็คือแม่ของคู่เนี่ยก็พยายามตะโกนห้ามกันแล้ว
ตอนนั้นฝ่ายคนเล็กเนี่ยลูกชายเนี่ยนอนแน่นิ่งกับพื้นไปแล้ว
แต่ลูกชายคนโตเนี่ยยังไม่หยุด แล้วก็พูดออกมาประมาณว่า
ตัวน้องชายเนี่ยสมควรตายนะพอฟันน้องจนแบบแน่นิ่งไปแล้ว
ก็ไม่ได้หนีไปไหนก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
เพราะว่าพ่อเนี่ยเพิ่งโทรไปแจ้งตำรวจด้วยให้มาระงับเหตุที่ลูกชายคนเล็กกำลังคลุมคลั่ง
ลุงสุรัตน์แกบอกกับเรานะครับ บอกว่าลูกชายทั้งสองคนไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะครับ
ก็ขยันทำงานกันดีนะซึ่งตัวของนายทวีวุฒิลูกชายคนโตเป็นคนนิ่งเงียบ
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครไม่ได้มีนิสัยโหดร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเหลืออด
กับพฤติกรรมของน้องชายและทำไปเพื่อป้องกันตัว อ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ
ที่ลุงแกเล่าเอาไว้นะครับ คือมันอารวาสกับบ่มีผู้ใดไปสนใจกับมัน เออ คือปล่อยตะกอนมันก็ระงับอารมณ์ของมันเองบ่มีไผเว้าหยังเด้เออ แต่มือเหตุการณ์มือนั้น มันออกมา เห็นบ่ ออกมาแล้วเฮาก็บอกว่าหา
พ่อว่าพ่อนี่ไปแกล้งคว่ำเดี๋ยวตำรวจมามาจับไปบมนิสัย
พ่อก็เลยชี้หน้ามันปั๊บบ่มันหลบมันก็ถือค้อนมาหาอ้ายมัน

แล้วพ่อบอกเขาว่าไงครับ
มึงหยุดอยู่แค่นั้นก็บอกแค่นี้

บ่หยุดบัดนี้มันก็เดี๋ยวมาไม่เห็นได้
เราขั้นเบ็ดอยู่นี่มันก็ย่างมาหาเลย
บ่ได้ว่าจังไหนมันก็เพียงแต่ว่า
มึงมันสมควรตายมันก็ว่าแค่นี้ว่าให้
ก็ดีทุกคนลูกอะคันเวลามันบ่กินเหล้ามันก็ดีทุกคน
แต่ว่าอ้ายบักนี่มันบ่กินเหล้าเด้
เขาก็ฟันกันสิไม่เห็นเหรียญแล้วก็ตายไม่เห็นอีกเลย
ได้ร้องห้ามไปเข้าไปช่วยไหม เข้าไปช่วย
สลบเป็นล่มจ้ะ
นี่ก็ลูกนี่ก็ลูก ก็ฮักเบิดทุกคนอยู่จ้ะ

เราได้คุยกับภรรยาของนายวรวุฒินะฮะ

ชื่อนางสาววิลัยพรนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
บอกว่าปกติสามีจะมาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน
แต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพี่ชายนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยสามีก็มาหาพ่อกับแม่
จากนั้นช่วงเย็นเนี่ยเธอโทรหาสามี

บอกว่าสามีตายแล้วเธอบอกเอ้าอะไรเนี่ย

คิดว่าเออสามีนอนหลับหรือเปล่า
แล้วพ่อพูดเหมือนกับว่าสามีตายหรือเปล่า
จนมาถึงบ้านเนี่ยถึงรู้ว่าเอาสามีเสียชีวิตจริง
คือปกติเนี่ยเธอยืนยันว่าสามีเนี่ยเป็นคนกินเหล้า
เวลาเมาจะส่งเสียงดังแต่ไม่เคยทำร้ายคนอื่นนะ
ส่วนเรื่องทำลายข้าวของเนี่ยอันนี้มีเธอก็เคยเตือนตลอด
รับว่าทีแรกก็โกรธพี่ชายสามีแต่มาถึงตอนนี้เนี่ย
บอกว่าโกรธไปก็เท่านั้นสามีก็ฟื้นคืนมาไม่ได้
ก็เอาเป็นว่าก็ขออโหสิกรรมให้กันกันแล้วกัน
ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตก่อนออกจากบ้านมาหาพ่อกับแม่เนี่ย
เธอบอกว่ามันก็มีอะไรแปลกอยู่เหมือนเป็นรางสังหรณ์
เพราะอยู่สามีมาหอมแก้มเธอขณะที่เธอนอนอยู่
แล้วก็มีอีกหลายคนอยู่ด้วยทั้งที่ผ่านมาไม่เคยหอมแก้มเธอต่อหน้าคนอื่นเลย
เหมือนกับเป็นการบอกลากันหรือเปล่า
ก็เครียดอะค่ะแต่ก็เห็นอย่างว่าได้
เพราะว่าเพื่อนกับแบบ

กับน้องเพราะว่าแฟนหนูก็ไม่เคยมาระบายให้หนูฟัง
เวลามามาเห็นหน้าอายเพื่อนก็คุยกันปกตินะคะ
ก็ไม่เคยไปเห็นเพื่อนท่าที่ว่าเพื่อนจะเครียดให้กัน

บ่ายวันนี้ครอบครัวนำศพของนายวรวุฒิ
ที่วัดแล้วนะครับวัดป่าบ้านหนองทุ่ม
ก็แน่นอนแล้วฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ส่วนตัวพี่ชายเนี่ยตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้แล้วนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสว่างแดนดิน
ที่สกลนครเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องจะป้องกันตัวหรือไม่อะไรยังไงเนี่ย
ก็คงต้องต่อสู้กันทางคดีความกันต่อไป